คุณผู้ชมฮะกรณีการที่รถทัวร์คันหนึ่งประสบอุบัติเหตุที่สระบุรี
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดนะครับเพราะว่ามาถึงตอนนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วแปดราย
คุณผู้ชมฮะมีภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งสามารถจับภาพวินาทีของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ได้
ให้คุณผู้ชมดูภาพกันหน่อยนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่ารถทัวร์มาอย่างเร็วแล้วก็พุ่งชนอย่างแรงกับต่อหม้อสะพานตรงนี้นะครับ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะใต้สะพานต่างระดับบนถนนมิตรภาพช่วงหลักกิโลเมตรที่เจ็ดในตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งทีมข่าวเราก็นำเสนอไปแล้วนะฮะถึงอุบัติเหตุครั้งนี้ที่ทำให้เกิดเหตุสลดนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองนนทบุรีขออภัยเมืองสระบุรี
พร้อมด้วยชุดกู้ชีพกู้ภัยเร่งลงพื้นที่ในการที่จะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับ
ในที่เกิดเหตุนะฮะพบรถทัวร์ปหนึ่งสายกรุงเทพสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดสภาพพังยับเยินแล้วครับ
ผู้โดยสารกระเด็นออกจากตัวรถนะฮะข้าวของกระจัดกระจาย
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตคาที่ในที่เกิดเหตุเนี่ย
ศพเป็นชายสองศพแล้วก็เป็นหญิงสามศพ
นะครับนี่คุณผู้ชมเป็นภาพที่น่าสลดใจจริงนะฮะ
และยังมีผู้โดยสารที่กระเด็นออกมานอกรถ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบลำเลียงคนเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลสระบุรีและโรงพยาบาลใกล้เคียงนะครับ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถทัวร์คันดังกล่าวเนี่ย
ออกจากต้นทางที่จังหวัดร้อยเอ็ดมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพนครนะครับ
โดยมีนายนบรินหงษาอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นคนขับบรรทุกผู้โดยสารมา
รวมคนขับสามสิบสี่คนนะครับ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่าคนขับหลับใน
จนกระทั่งเกิดเป็นเหตุการณ์อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปนะฮะ
ขณะที่วันนี้นักข่าวลงพื้นที่ในการตรวจสอบข้อมูลนะครับ
พบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ที่กำลังรักษาตัวที่โรงพยาบาลสระบุรี สิบสี่ คน
โรงพยาบาลเสาให้สี่คนโรงพยาบาลแก่งคอยเจ็ดคน
ส่วนที่เหลือได้รับบาดเจ็บปานกลางและอยู่ระหว่างการรักษาตัวนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกเชษชัยเชษฐศิริ
ภูมิกับการสพเมืองสระบุรี
สั่งชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ว่าเป็นการหลับในจริงหรือไม่นะครับ
แล้วก็ตอนนี้คือมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ
เพราะอย่างที่บอกไปว่าเสียชีวิตคาที่เมื่อวานห้าศพนะครับ
แล้วก็ตอนเย็นรายงานเพิ่มเติมอีกว่ามีผู้เสียชีวิตอีกสองกลายเป็นเจ็ด
วันนี้มีรายงานเพิ่มอีกว่าผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เสียชีวิตเพิ่มกลายเป็นแปดศพแล้ว
สำหรับการเชิญดวงวิญญาณนะครับ
ญาติญาติก็เศร้าสลดแล้วก็ไปประกอบพิธีแบบนี้นะครับ